เมื่อสักครู่นี้เราแอบให้ดูเมนูของกินอร่อยกันไปแล้วด้วยนะ

เพราะว่าเราจะพาไปทานขนมจีนอร่อยกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ใต้มันก็ต้องรสชาติเข้มข้นรสชาติจัดจ้าน

เพราะว่าต้องตามคุณสุพัตราศรีปัชชิมไปค่ะ
วันนี้ตลอดกินพาล่องใต้ไปที่ชุมชนคีรีวง
อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ
ใกล้ชุมชนแห่งนี้มีร้านขนมจีนที่ขึ้นชื่อ
นั่นก็คือขนมจีนป้าเขียว
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างพากันมาลิ้มลอง
ตั้งแต่เปิดร้านแปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็น
โดยเฉพาะช่วงใกล้เที่ยงก็จะแน่นร้านกันเลยทีเดียว

ก็ต้องมาทานขนมจีนร้านป้าเขียวกันนะคะ

ป้าเขียวขายขนมจีนใต้สูตรดั้งเดิมมาเจ็ดปีแล้ว
ด้วยรสชาติน้ำยาขนมจีนที่กลมกล่อมรสเด็ดถึงใจ

ก่อนกลับก็จะแวะมาชิมขนมจีนป้าเขียว
ซึ่งหนึ่งชุดจะมีขนมจีนหนึ่งกิโลกรัม

คือน้ำยาป่าน้ำยากะทิแกงไตปลา
และน้ำพริกหวานที่เป็นน้ำยาขนมจีนแบบดั้งเดิม
พร้อมผักสดผักลวกกะทิ
และผักดองแบบไม่อั้นกันเลยค่ะ
ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อิ่มได้ สี่ถึงห้า คนจ้า
ตั้งแต่เริ่มแรกขายกี่กิโลนะคะ
เริ่มแรกขายสามโล

เรื่อย แล้วทุกวันนี้คะ?

แล้วก็เสาร์อาทิตย์นั้นเป็นร้อย
มาเที่ยวชุมชนคีรีวงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็อย่าลืมแวะมาชิมขนมจีน
ใต้รสเด็ดร้านป้าเขียวกันนะคะ
จารึกจันน้อยถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ร้อยจังฮูทานมาแล้ว

จริงไปทานมาแล้วถึงที่เลย

แล้วก็เขาจะมีถ้วยมีจานอย่างนี้

ขนมจีนน้ำยา ใต้ต้องทานกับไก่ กินคู่ กัน

หมดสวนนะคุณ โอ้โหตายแล้ว

ค่ะ ล้อเล่นล้อ เล่นใช่ คือเหมือนเป็นแบบ แต่บรรยากาศเขาดี ด้วยเนาะ บรรยากาศน่านั่ง
ในบ้านของเขาก็จะมีต้นมงต้นไม้บรรยากาศดี

เขาบอกว่าเป็นที่ที่แบบมีโอโซนดีมากที่สุด

นี้ทีมงานเราต้องจ่ายอะค่ะเมื่อสักครู่นี้